ทุกผู้ชมครับมาดูเหตุดูเหตุการณ์นี้หน่อยเกิดขึ้นที่จังหวัดพยาวนะครับ
ผู้ชายคนหนึ่งอายุห้าสิบเอ็ดปีหายไปจากบ้าน
ญาติญาติก็พากันออกตามหาสุดท้ายพอไปเจอเนี่ย
เขาถูกฆ่าถูกฆ่าอย่างโหดเยี่ยมนะครับ
ใช้โซ่มัดขาสองข้างแล้วก็ห้อยเอาไว้กับกิ่งลำไย
แล้วก็เผาทั้งเป็นอีกนะฮะ
ซึ่งมันคือการฆาตกรรมอำพรางแน่ นี่ตรงนี้นะครับ

ก่อนที่จะมาเจอศพตรงนี้เนี่ยนะฮะท่านผู้ชมครับ
กุมภาพันธ์นะครับเจ็ดนาฬิกาสี่สิบหกนาที
จับภาพของนายชัยวุฒิทองศรีอายุห้าสิบเอ็ดปี

สวมเสื้อเชิดกางเกงลายพรางสวมหมวกกันแดดนะฮะ
ที่เราทำลูกศรเอาไว้นะครับเขากำลังเตรียมรถซาเล้งอยู่
กำลังจะออกจากบ้านบ้านอยู่ที่บ้านดอกบัวหมู่สิบเอ็ด
ตำบลท่าวังทองอำเภอเมืองจังหวัดพยาว
จากนั้นเจ็ดนาฬิกาห้าสิบหกนาทีนะครับ
นายชัยวุฒิ เข็นรถซาเล้งออกมาจากบ้าน
ตอนนี้นะฮะ ค่อยเข็นออกมานะครับ
เปิดประตูรั้วอยู่ พอออกมาแล้วเขาก็ ขี่รถออกไป นะฮะ
นาฬิกาห้าสิบหกนาทีนะครับ ของวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นะฮะ
ก็คือเมื่อวานนี้ นี่เห็นไหมฮะ พอขี่ออกไปเนี่ย

เห็นตอนขี่นี่จักรยานยนต์พ่วงข้างซาเล้งเนี่ย
นายชัยวุฒิขี่ผ่านไปตอนเจ็ดนาฬิกาห้าสิบแปดนาที
แล้วก็หายไปเลย เมื่อวานไม่กลับบ้าน
ครอบครัวก็พากันออกตามหานะฮะทั้งวันทั้งคืนนะครับ
จนกระทั่งไปเจอเนี่ยเป็นศพอยู่กลางสวนลำไยของญาติ
อยู่ในพื้นที่เดียวกันนี่แหละบ้านดอกบัวหมู่สิบเอ็ดตะมนต์ท่าวังทองอำเภอเมืองจังหวัดพยาว
ก็แจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบที่เกิดเหตุนี่แหละฮะเจอศพวันนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
หลังจากหายไปตั้งแต่เมื่อวานสพเมืองพยาวมาตรวจสอบนะฮะ
มาถึงก็พบว่า ร่างเขาถูกเผาแล้วนะครับดำเป็นตอตะโกแล้วอยู่ใต้ต้นลำไย
สภาพศพตอนนั้นที่เจอก็คือนอนหงายอยู่ขาทั้งสองข้างถูกมัดด้วยโซ่
ห้อยติดกับกิ่งลำไยซึ่งกิ่งลำไยเนี่ยสูงเมตรกว่า
เจอโทรศัพท์มือถือตกอยู่ที่พื้นห่างจากศพหนึ่งเมตรนี่ตกอยู่เครื่องหนึ่ง
มีรถซาเล้งของผู้ตายจอดอยู่ในสวนไม้สัก ซึ่งอยู่ติดกับสวนลำไย
นี่นะฮะ ในที่เกิดเหตุเนี่ยได้เจอพ่อแล้วก็ภรรยาของผู้ตายนะครับ
พ่อคือในจันทร์อายุเจ็ดสิบหกปีนะครับภรรยาคือนางจุรายรัฐอายุสี่สิบเก้าปี
ทั้งคู่บอกว่านายชัยวุฒิเขาหายออกจากบ้านไปตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับ
คือความจริงเนี่ยร่องรอยคือการหายไปตั้งแต่เช้าตามกล้องวงจรปิดนะครับ
แล้วเขาก็มาออกจากบ้านไปอีกครั้งเนี่ยตอนสี่โมงครึ่งสี่โมงเย็นนะฮะ
นาฬิกาสามสิบนาทีแต่นี่คือกล้องวงจรปิดที่เป็นหลักฐานที่เห็นตัวเขานะครับ
พอสิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีออกจากบ้านไปอีกครั้งนึงแล้วหายไปเลยเนี่ย
เขาก็ช่วยกันตามหาว่าเอ๊ะทำไมไม่กลับบ้าน หายังไงก็ไม่เจอ
ไปดูตามบ่อขยะต่างก็ไม่เจอ จนกระทั่งมาเจอคือกลายเป็นศพแล้ว
อย่างที่บอกฮะถูกเผาด้วย ถูกผูกเอาไว้กับกิ่งต้นลำไย
ซึ่งสวนลำไยสวนนี้ คือสวนของในเชิด อายุห้าสิบเจ็ดปี
เป็นญาติกับผู้ตายนี่แหละ เจอศพก็คือช่วงหกโมงเช้าวันนี้ หลานกันนุ ถ้ามันออกบ้านสักแปดเก้าโมงนี่มาอีกล็อกประตูหน้าบ้าน
วันนี้คุณระวีการแก้ววิจิตผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปตามความคืบหน้าคดีนี้นะครับท่านผู้ชมครับได้คุยกับ
พ่อของผู้ตายนะฮะก็คือลุงจันทร์นะครับ ลุงจันทร์ก็พา
คุณระวีการไปดูจุดที่เจอศพลูกชายด้วย แล้วก็เล่าว่าเดินตาม
หาลูกตั้งแต่เย็นเมื่อวานนี้ที่ลูกขาดการติดต่อไปไม่ยอมกลับ
บ้าน โทรยังไงก็ไม่รับสาย เช้ามืดวันนี้ตื่นมาตามหาต่อ คือลุง
จันแกบอกแกเอกใจนะแกเลยเดินมาแถวสวนลำไยแถวนี้นะครับ เห็น
สุนัขตัวหนึ่งวิ่งออกมาจากสวน แล้วช่วงนั้นก็โทรหาลูกชาย ได้
ยินเสียงโทรศัพท์ของลูกดัง เลยเดินตามเสียงโทรศัพท์มาถึงจุด
นี้นี่แหละจุดที่เจอศพเนี่ยลุงแกบอกโอ้โหพังงะเลยฮะเพราะเจอร่าง
คนถูกไฟเผาดำเป็นตอตะโก คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยลุงจันทร์
แกบอกว่า ลุงกับลูกเนี่ยอยู่คนละบ้านกันค่ะแต่ลูกเนี่ยจะขับรถ
ผ่านแล้วก็จะเอาน้ำมาให้ อย่างล่าสุดเนี่ยเอามาให้เมื่อสองสามวัน
ก่อนนะแล้วมันถึงรอบที่ลูกเนี่ยจะต้องมาหาแล้วเอาน้ำมาให้ละ อืม
แต่เมื่อวานลูกไม่มา เชื่อว่าลูกชายต้องถูกคนร้ายมากกว่าหนึ่งคน
ฆาตกรรมอำพลาง ยืนยันว่าไม่ใช่การฆ่าตัวตายอย่างแน่นอน เพราะว่า
ลูกชายไม่เคยมีปัญหากับใครแต่ตอนนี้ยังมืดแปดด้านว่าใครมา
ทำร้ายลูกก่อนหน้านี้สองสามวันเท่าที่ทราบคือลูกชายไปกินข้าวกับ
เพื่อนที่เป็นเพื่อนร่วมงานเก่าแต่ก็แยกย้ายกลับบ้านมาไม่เห็น
มีอะไรผิดสังเกต ขณะเดียวกันวันนี้นะครับลูกสาวของผู้ตาย
ทราบข่าวคุณพ่อก็มาจากจังหวัดน่านนะฮะ แล้วก็เล่าว่า เธอ
เนี่ยเป็นลูกติดกับพ่อส่วนนางจุรายรัฐภรรยาปัจจุบันเนี่ยเป็น
ภรรยาใหม่นะซึ่งพ่อก็มาคบหาอยู่กินกับนางจุรายรัฐสิบกว่า
ปีแล้ว ไม่เคยเห็นมีปัญหาทะเลาะอะไรกัน ล่าสุดเพิ่งคุยกับพ่อ
เมื่อสัปดาห์ก่อนพ่อก็ดูปกติดีไม่ได้ทุกข์ใจอะไร ถามแม่เลี้ยง
ส่วนเสพยาเสพติด แม่บอกพ่อก็มีบ้าง
เชื่อเหมือนกันว่าคนร้ายต้องไม่ได้มีคนเดียว
เพราะการที่ใช้โซ่ล่ามขาพ่อ
แล้วก็เอาพ่อเนี่ยไปผูกติดกับกิ่งต้นไม้แล้วก็เผาแบบนี้
ถ้าคนร้ายมีคนเดียวจะทำได้เหรอ
ซึ่งมันเป็นการกระทำที่โหดร้ายทารุณเหลือเกิน
เพราะโอ้ดำคืนหลืนนี่ตายแล้ว นี่แม่นนะครับ รู้เลยว่าลูกชายแน่ อืมตอนนั้นนะคะสภาพที่เขาถูกเผา
ย่ามือที่นี่นะครับ ตอนนี้พ่อสงสัยใคร ก็นั่นแหละผมกับ
มืดแปดด้านแล้วผมหัวส่งใครไปนะมันก็ไม่เคยมี

ก่อนนี้มันเคยขับรถขยะเนาะขยะแล้วก็
นั่นไอ้ใหญ่ ไอ้เดียว

ขอให้มามอบตัวค่ะ ขอให้จับตัวได้เร็วค่ะ

มันโหดเกินไปค่ะ
แล้วเราอยากรู้ว่าพ่อไปทำอะไรให้เขา
เขาถึงทำกับพ่อแบบนี้
เป็นคนสนุกเฮฮาดื่มกินเป็นประจำอะค่ะ อืมแต่แต่ไม่ได้ถึงกับว่าเมาจนแบบไม่รู้เรื่อง
ค่ะ กินเมาแล้วก็เข้าบ้านนอนอย่างนี้ค่ะ
ส่วนเจ้าของสวนลำไยที่เกิดเหตุนะครับ บอกกับคุณระวีการผู้สื่อข่าวของเราว่า
มันมีจุดที่น่าสงสัยก็คือรถซาเล้งของผู้ตายเนี่ย จอดอยู่ในเขตสวนอีกสวนหนึ่ง
ที่อยู่ใกล้สวนลำไยของเขา แล้วปกติเวลาผู้ตายเข้ามาเพื่อจะมาเอาฟืน
จะมากลางวัน แล้วโทรบอกก่อนตลอดด้วยนะว่าจะเข้ามาหาไม้
จะเอาไปทำฟืน บางครั้งก็ จะไปขอกุญแจรั้วที่บ้าน
แล้วก็ขี่ซาเล้งมาที่สวนไขกุญแจเข้าสวน ไม่เคยมาแบบ แอบจอดซาเล้งที่สวนนู้น
แล้วแอบเดินเข้าสวนเขาตรงสวนนี้ แล้วมาช่วงเย็นเย็นอย่างเงี้ยไม่มีนะฮะ
เจ้าของสวนลำไยบอกนะครับ ก็เลยตั้งข้อสังเกตว่าเป็นไปได้ไหมว่า
ที่ผู้ตายออกมาตรงนี้เนี่ยมานัดเจอใคร นัดพบกับใคร
แล้วจอดรถแล้วคุยกัน อาจจะจอดรถจุดหนึ่ง
แล้วพากันเดินมาอีกจุดนึงเพื่อคุยหรือจะเคลียร์อะไรก็แล้วแต่
ระยะทางจากรถซาเล้งที่จอดอยู่ รถซาเล้งผู้ตายนะ
มาถึงเนี่ยฮะต้นลำไยในสวนลำไยของอีกสวนนึงเนี่ย คือมันดูเหมือนคนละสวน
แต่ความจริงมันห่างกันแค่หกสิบเอ็ดเมตรเนี่ยเดินคุยเดินเคลียร์กันมา
แล้วมันเกิดอะไรขึ้นมีการทำร้ายกันฆ่าเผาอำพลางกันหรือเปล่า
เจ้าของสวนยืนยันว่าไม่เคยเจอคนแปลกหน้าเข้ามาในเขตสวนของเขานะครับ
อย่างมากก็มีพวกชาวบ้านที่มาขอหาของป่ามาเก็บผลไม้ มาเอาไม้ไปทำฟืน
แต่เคยได้ยินชาวบ้านเล่าต่อกันมาว่า ได้ยินเสียงปืนช่วงสามทุ่มกว่า
ของเมื่อคืนวันก่อนก่อนที่จะเจอศพเช้าวันนี้
แต่ไม่มั่นใจว่าเกี่ยวข้องกันไหม อยากให้ตำรวจเนี่ย
เร่งจับกลุ่มคนก่อเหตุให้ได้ เพราะถ้ามีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
มันน่ากลัวแล้วก็เป็นอันตรายกับชาวบ้าน แต่เวลาอย่างนี้มาเข้า
ยิงปืนในค่ายทหารเนี่ยมันก็กลางวันอย่างเดียวเนี่ยเพราะเขาซ้อมยิงปืนไงกลางคืนเขาก็คงไม่ซ้อมกันแล้วล่ะ เขาได้ยินกี่นัด ไม่รู้เห็นบอกได้ยินเสียงปืนเป็นช่วงเขาห้ามเผาด้วยไง ห้ามเผาเขาก็ไม่มีใครกล้าเผาใช่ไหม ก็ยังอยากจะรู้ว่าเผาตอนไหน
ช่วงบ่ายที่ผ่านมาตำรวจได้เชิญภรรยา
แล้วก็น้องภรรยาของผู้ตายมาสอบถามข้อมูลนะครับท่านผู้ชมครับที่สพ.
วงจรปิดเพิ่มเติมด้วยส่งชุดสืบสวนลงไปแล้ว
นางจุรายรัฐภรรยาของผู้ตายก็ยังโศกเศร้ายังทำใจไม่ได้นะครับ
พลโนตรีวรากรอยู่อย่างไทยผู้บังคับการ

มาตามความคืบหน้าทางคดีเองเลยนะฮะ
มาคุยกับญาติของผู้ที่เสียชีวิต
ขณะเดียวกันนะครับทางตำรวจบอกว่า
หลังจากสอบปากคำภรรยาของผู้ตายภรรยาบอกว่าสามีมักขี่รถซาเล้งออกจากบ้านช่วงเช้า
ก็เหมือนกับภาพจากกล้องวงจรปิดเช้าเมื่อวานนี้ แล้วเขากลับบ้านมาแล้วออกไปอีกทีช่วงเย็น
คือ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที มีพยานบุคคลที่เห็นผู้ตาย ช่วงสี่โมงเย็น
ก่อนที่ เขาจะขี่รถไปถึงจุดที่เจอรถเจอศพ ภรรยาบอกว่าโทรหาสามีอยู่สองครั้งนะครับ
หลังจากเธอกลับจากทำงานตอนห้าโมงเย็นแล้วไม่เห็นสามีอยู่ที่บ้านแล้วติดต่อไม่ได้
ก็เลยสันนิษฐานว่าน่าจะมีเหตุการณ์เกิดขึ้นเนี่ยก็คือช่วงตั้งแต่ห้าโมงเย็นเป็นต้นไป
เพราะไม่อย่างนั้นถ้าเมียโทรไปเขาอาจจะต้องรับบ้าง
ตอนนี้ยังไม่ตัดประเด็นไหนทิ้งนะครับทั้งฆ่าตัวตาย ทั้งถูกฆาตกรรม
ซึ่งถ้าเป็นประเด็นฆาตกรรมตำรวจมุ่งไปที่ประเด็นเรื่องของยาเสพติด
เพราะผู้ตายมีประวัติเกี่ยวกับเรื่องของการเสพยา แล้วก็เคยถูกไล่ออกจากงานเมื่อปีที่แล้ว
รวมถึงประเด็นเรื่องชู้สาวก็ต้องขยายผล
ขณะนี้ไปเรียกบุคคลต้องสงสัยสามคนในพื้นที่แถวแถวบ้านผู้ตายมาแล้วสาม
คนนี้ก็มีประวัติเรื่องของยาเสพติดเหมือนกัน
เพื่อจะเอามาดูว่าเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกันหรือไม่อย่างไร